ต่อที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับนักร้องนักแสดงสองคนนี้นะคะ
อย่างสาวมดนับประพัฒน์ที่เมื่อเช้านี้มาออกรายการกับเรา
รวมไปถึงหนุ่มเอี๊ยงสิทธาค่ะทั้งสองคนนะคะ
เขาได้มาเชิญชวนให้คุณผู้ชมนั้นซื้อดอกป๊อปปี้ที่ดิฉันติดอยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เนื่องในวันทหารผ่านศึกนะคะ
ที่จะจัดขึ้นเป็นประจำค่ะในวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ
ก็จะนำเงินนี้ไปช่วยเหลือครอบครัวของเหล่าทหารผ่านศึกนั่นเองค่ะ
ดารานักแสดงวัยรุ่นอย่างสาวมดนับประพัฒน์และหนุ่มเอี๊ยงสิทธา
มาร่วมรณรงค์จำหน่ายดอกป๊อปปี้สัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึกค่ะ
ซึ่งตรงกับวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี
เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายมอบให้กับมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก
ซึ่งจะนำไปช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บจากการทำหน้าที่รับใช้ชาติค่ะ
โดยได้รับความสนใจจากประชาชนที่ร่วมด้วยช่วยกันอุดหนุนมากมายเลยนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็เผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
และขอเป็นตัวแทนคนไทยส่งกำลังใจให้รั้วของชาติ
ที่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศไทยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็จะตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์

เขาก็ครั้งหนึ่งนะเคยได้ต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
ปกป้องเราทำให้เรานอนหลับสบาย
อย่างปีนี้เนี่ยความสนใจก็ยังมีแล้วก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วย
เราเห็นแล้วเรารู้สึกดีใจแทนพี่ทหารนะคะ
ที่ทุกคนยังคอยให้กำลังใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับพี่ๆอยู่ค่ะ